ครอบครัวเนี่ยพี่ก๊อฟเนี่ยค่ะ คือเปิดทีวีแล้วก็ร่วมส่งกำลังใจเชียร์แอนโทเนีย โดยเฉพาะคุณตา
คุณตาก็ตื่นมาเชียร์แต่เช้ามีการขอพรจากย่าโม เพื่อที่จะเป็นสิริมงคลให้กับแอนโทเนียด้วยดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศครอบครัวของแอนโทเนียนะคะ ที่บ้านทับรั้งค่ะอำเภอพระทองคำโคราช บรรยากาศสนุกมาก คือครอบครัวก็ดีใจไงลูกหลานย่าโม go to จักรวาล แล้วก็คว้ารองหนึ่งนางงามจักรวาลปีนี้ด้วยนะคะ เป็นบรรยากาศที่คนในครอบครัวค่ะ รวมทั้งนายทวีหวังสุกลาง เป็นคุณตาของแอนโทเนียเองนะคะ ก็มาร่วมแสดงความ
ยินดี แล้วก็มาร่วมเชียร์การถ่ายทอดสดครั้งนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะร่วมส่งกำลังใจแรงเชียร์ในการคว้ามงกุฎครั้งนี้ ตั้งแต่รอบ สิบ คน ห้า คน สาม คนสุดท้าย ทีนี้คุณตาของแอนโทเนียบอกแบบนี้ค่ะ คุณตาบอกว่าตัวเองกับยายของแอนโทเนียเนี่ยนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยก็ดูแลหลานมาตั้งแต่เล็กแล้วแหละ แล้วแม่ของแอนโทเนียเนี่ยเป็นลูกคนที่สองของคุณตา หลายปีก่อนแม่
แอนโทเนียก็พบรักกับชาวต่างชาติ อยู่กินกันสักพักหนึ่งอะค่ะจนกระทั่งมีแอนโทเนียคือท้องตั้งท้องแล้วก็คลอดออกมา ก็คือคลอดแอนโทเนียออกมาพร้อมกับน้องชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งคุณตาเองก็เลี้ยงดูแอนโทเนียตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กนะคะจนกระทั่งโตเป็นสาวแบบนี้ค่ะ คุณตาบอกว่าโอ้ดีใจมาก ที่หลานได้เข้าประกวดเวทีนางงามจักรวาล แล้วก็สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ คุณตาบอกด้วยนะคะว่า อืม
ก่อนที่แอนโทเนียจะเดินทางไปประกวดเนี่ยหรือว่าช่วงที่มีการประกวดก็ตามแต่ครอบครัวคุณตาเองก็มีการ
ไปขอพรจากย่าโมที่โคราชเพื่อให้หลานประสบ

ไม่เคยผิดหวังเลยอืม สองครั้ง ครับ มีอะไรจะฝากถึง

ท่านนายกก็แสดงความยินดีกับการประกวดครั้งนี้ด้วยนะคะ

และขอบคุณคุณแอนโทเนียโพซิล

ได้เป็นอย่างดีมากจนสามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
คืองดงามโดดเด่นจริงจริงครับเสริมความเป็นไทยที่แบบโอ้โห
ไม่มีทิติจริงอันนี้นายกบอกและที่สำคัญนายกบอกว่า
ขอบคุณด้วยนะคะที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในเวทีระดับโลก
คนไทยทั้งประเทศแล้วก็ทำให้คนไทยรวมทั้งผมเนี่ยภูมิใจอย่างมาก
นี่คือสิ่งที่นายกรวมทั้งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ได้มีการทวีตผ่าน X แสดงความยินดีกับแอนโทเนียโพซิลด้วยนะคะ
แหมมันก็อิ่มใจเนอะอิ่มใจผมเชื่อว่าคนไทยอารมณ์ยังคงค้างอยู่แบบ
แม่จับมือแล้วอีกนิดเดียวจะได้มงก็ไม่ได้ ใช่ตื่นเต้นตั้งแต่ก่อนเข้ารายการอีกอะ
นะฮะนะฮะก็เอาใจเชียร์แล้วก็ไปต้อนรับแอนโทเนียกลับประเทศต่อไป